เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์เด็กนักเรียนช่างเด็กอาชีวะถูกยิงเสียชีวิต
อันนี้เรื่องใหม่นะ ไม่ใช่เหตุเก่านะฮะ เรื่องใหม่ค่ะ
เกิดขึ้นเช้าวันนี้เลยนะฮะก่อนที่น้องที่เสียชีวิตเนี่ย
จะเดินเข้าวิทยาลัย วิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะฮะแถ ค่ะ
แถวย่านดุสิตกรุงเทพนี่แหละ ค่ะ
ถูกคู่อริไม่รู้ว่าเป็นใครต่างสถาบันแบบไหนยังไง
บุกเข้ามายิงจนเสียชีวิตเลยนะฮะ
เอาขึ้นรถขึ้นรถ
คนอยู่ตรงนั้นกันเต็มเลยอะพี่อุ๋ยแล้วมันก็ก่อเหตุกัน
เหมือนแบบไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นอย่างนั้นนะคะ

จะแปดโมงเช้าแล้วเนี่ยเห็นไหม

แล้วน้องน้องผู้นะฮะที่ถูกยิงเนี่ยก็ล้มอยู่ตรงนั้นแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ

มีเพื่อนอีกคนนึงที่ใส่เสื้อสีขาวพยายามเข้าไปช่วยเพื่อนนะครับ
แต่ก็เขาก็แหมอีกฝั่งหนึ่งมัน

ใช่แล้วมันมีปงมีปืนอะไรมาด้วยเนี่ย
สามคนนะฮะขี่จักรยานยนต์มาสองคัน
นี่แล้วคนนี่เห็นไหมนี่ลงจากรถอะไรกันเนี่ยแถวเนี้ย

เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเช้าวันนี้ครับ
น้องที่ถูกยิงแล้วเสียชีวิตชื่อนายพงพีระ สุโคตร
ที่เดินมาตามถนนนี่ฮะกำลังจะเข้าวิทยาลัย
วิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะฮะ
นี่ฮะซ้ายมือนี่นะฮะน้องผู้นะครับ
พงพีระสุโคตรอายุเพิ่งสิบหกปีเอง

จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุสามคนขี่จักรยานยนต์มาสองคัน
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าทุกคน ตามสูตรเลยนี่ฮะมาถึงนี่ลงมาซัดเลย
ไม่พูดไม่อะไรเลยนะคะลงมาถึงปุ๊บนี่รถยังไม่ทันได้จอดดีนะพี่อุ๋ย
นี่แล้วมีเสียงปืนไปแล้วด้วย เห็นไหมฮะ ใช่
นี่เพื่อนอีกคนนึงเขาก็พยายามไปช่วยเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผู้เนี่ยล้มนอนแน่นิ่งฟุบกับพื้นไปแล้ว
ก่อนที่เพื่อนจะตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วพวกนี้ก็นี่เอาจักรยานยนต์ขึ้นมาแล้วก็พากันขี่หลบหนีไป
เครื่องรถแล้วหนีไปนู่นอะมุ่งไปทางถนนพระรามห้านะครับ
จากนั้นก็มีกู้ภัยกับตำรวจสอนอดุสิตมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
นี่คือซอยระนองสองแขวงนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพนะครับ
อีกสามร้อยเมตร จะถึงโรงเรียน จะถึงเทคนิคดุสิต สถาบันการศึกษาของผู้ตาย
เรื่องต้นนะฮะจากการตรวจสอบพบว่าน้องผู้เนี่ยกระสุนที่ถูกยิงเข้าหน้าอกด้านขวา
ทะลุอวัยวะสำคัญนะครับยิงลักษณะจ่อยิงระยะประชิด

ซึ่งถ้าดูจากกล้องวงจรปิดมันประชิดจริงใช่ไหมน้องมิ้น
ค่ะมาถึงน้องเขาเดินอยู่มอไซค์ขี่มาถึงปุ้งปั้งปุ้งปังแล้วปุ้งเลยเลย
มันแบบระยะประชิดอย่างนั้นเลย ไอ้ ลักษณะของรูกระสุนปืนเนี่ยมันกว้างประมาณห้าเซนติเมตรนะฮะ
ใกล้กับร่างของน้องผู้เนี่ยมีปืนปากกาตกอยู่หนึ่งกระบอกนะครับมีมีดตกอยู่เล่มหนึ่ง
นี่ปืนปากกานะฮะ คาดว่าเป็นของคนร้ายที่ก่อเหตุ มีสร้อยพระมีอะแดปเตอร์สายชาร์จรวมถึงซองยาอมแก้เจ็บคอ
นี่มีดนะฮะ ตำรวจก็จะเอาไปตรวจสอบนะฮะว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงของใครเป็นของใคร

ก็เหมือนทุกครั้งแล้วครับ คุณแม่ของน้องผู้
โอ้โหคือทุกคนเห็นภาพนี้แล้วแบบ ร้องไห้ตามคุณแม่ก็มีนะคะ
โอ้โหก็ตอนเช้าลูกมาโรงเรียนได้รับแจ้งอีกทีลูกถูกยิงตาย
คุณแม่ทำใจไม่ได้นะฮะ คือแทบยืนไม่อยู่
นี่กู้พงกู้ภัยต้องหารถเข็นมาให้นั่งก่อนนะครับ
มีช่วงหนึ่งแม่บอกขอไปดูลูกแม่อยากกอดลูกมีลูกอยู่ตรงนี้ฮะทุกผู้ชมครับ
เชือกกั้นอยู่เนี่ย เส้นกั้นเองนะคะ
เจ้าหน้าที่ เปิดให้คุณแม่เข้าไปได้ดูเนี่ยท่านผู้ชมครับ มันก็เป็นภาพแบบนี้ฮะ

ลูกไปสู่สุขตินะลูก มาเกิดเป็นลูก
แม่ใหม่นะลูกนะแม่รักหนู แม่รักภูมากนะลูก
แม่รักหนูหมดหัวใจเลย ถ้าหนูรับรู้ได้นะพูดแม่รักหนูสุดหัวใจเลย
รู้แล้วมาเกิดเป็นลูกมาเกิดเป็นไม่เอา ไม่เอา
มันปวดหัวใจมากมันบีบหัวใจจริงนะคะภาพช็อตนี้

ผมว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนเนี่ยเข้าใจหัวอกตรงนี้นะ
แล้วโรงเรียนโทรมาเนี่ย คือมัน หวั่นใจไหมคะ?
โอ้โห เอาเต็มที่เนี่ยก็ ไม่สบายป่วยไข้ ให้มารับกลับบ้าน

หรืออย่างมากอาจจะมีบาดจกบาดเจ็บอะไรก็ว่ากันไป
แต่เนี่ยเขาโทรบอกลูกถูกยิงเสียชีวิตนะให้ทำยังไงอะ
ไม่มีทางเลือกค่ะพี่หุยไม่มีทางเลือกเลย
ใช่ไหม สนดุสิตบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่า
วันนี้น้องผู้นะฮะที่ถูกยิงเสียชีวิตเช้าวันนี้ ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนมาด้วยกัน
แล้วก็มาที่ซอยระนองสองนะฮะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้านะ ท่านผู้ชม
คือประเทศไทยเรียนเทคนิคเป็นเด็กช่าง
แต่งตัวออกจากบ้านมาเนี่ยต้องใส่ชุดอื่นมาก่อน
คือน้องเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยเขาจะมีห้องเช่าอยู่ห้องนึง

แล้วถึงเดินเข้า โรงเรียน โรงเรียน

หลีสถาบันอื่นเนี่ยมันมันต่อยตีมันไล่ยิงไล่ฟันอะไรเอา
ถาบันแล้วนะ ยังโดนฮะเปลี่ยนเสื้อช็อปจะเดินเข้าสถาบัน
มันขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงมาดักเนี่ย แล้วยิงเลยฮะแล้วมันก็ไปกันเนี่ยฮะ
ปืนปากกาที่ตกอยู่แถวนั้นตำรวจก็ตรวจยึดได้แล้วเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบขยายผลต่อแล้วก็ต้องพาเพื่อนเพื่อนของน้องเนี่ย
ไปสอบปากคำเพื่อขยายผลด้วย ขวามือนี่คุณแม่นะฮะ
ส่วนคุณพ่อของน้องนะครับ คุณพ่อบอกว่าเช้าวันนี้
ลูกก่อนออกจากบ้านก็มายกมือไหว้เพื่อออกไปเรียนตามปกติ
ซึ่งปกติลูกชายจะเดินทางมาสถาบันด้วยการขึ้นรถเมย์มาจากบ้าน
แถวดินแดง ใส่ชุดปกติเสื้อผ้าปรายเวทธรรมดาออกจากบ้าน
พอมาถึงก่อนเข้าวิทยาลัยจะไปเปลี่ยนชุดเป็นเสื้อช็อป
เนื่องจากระหว่างทางก่อนถึงวิทยาลัยเนี่ยลูกเกรงว่าจะเจอคู่อริแล้วจะถูกทำร้าย
ยืนยันว่าลูกชายเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเกรดเฉลี่ยเนี่ย สามจุดแปด นะน้องมิ้น

เป็นลูกชายคนเดียวลูกคนเดียวหัวแก้วหัวแหวน
ลูกตั้งใจเรียนช่างก่อสร้าง ความจริงพ่อกับแม่ไม่อยากให้เรียน
เป็นห่วงเรื่องแบบนี้นี่แหละแต่ลูกเขาบอกเขาอยากเรียน
เขาอยากเรียนช่างก่อสร้าง แล้ววิทยาลัยแห่งนี้เนี่ย
โอ้โหเรื่องทะเลาวิวาสมันบ่อยไม่ค่อยอยากให้ลูกเรียนที่นี่
แต่ลูกก็ขอร้องแม่แม่ก็ไม่เป็นไรก็ดูแลตัวเองให้ดี
แล้วสุดท้ายมันเกิดเหตุขึ้นจนได้
รุนแรงมากเลยเหรอครับ ผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดกับลูกผมครับ ก่อนหน้านี้ลูกเคยมาปรึกษาไหมคะเพราะว่าเขาเคยมีปัญหา ผมก็ไม่ค่อยได้ถามเขาแหละให้เขาใช้ชีวิตเขาเองครับ ท่านผู้ชมครับคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ

อาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ ค่ะ พอซ้อนท้ายกันมาก็เดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งนะครับ
หายไปพักหนึ่งก่อนที่จะออกมา อันนี้ตอนออกมาแล้วนะฮะ
คือตอนมาเนี่ยเขาจะใส่เสื้อยืดคือเข้าไปในในบ้านที่เป็น
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับทางเจ้าของบ้านเช่าเขานะ อ่า ค่ะ
ก็ไปเปลี่ยนเสื้อช็อปนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นซอยเชื่อมระหว่างซอย
ระนองหนึ่งกับซอยระนองสองที่เกิดเหตุนะครับ แล้วช่วงกลางซอยเนี่ยนะฮะ
มันจะเห็นภาพอีกเนี่ยภาพเวลามันไม่ตรงกันเท่าไห
แต่ก็เป็นช่วงประมาณเกือบเกือบแปดโมงนะครับน้องผู้ใส่แว่นตาสวมเสื้อช็อป
กางเกงขายาวสีดำรองเท้าผ้าใบสีดำออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะดูภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะ
พอเดินผ่านไปเนี่ยนี่จังหวะเดินออกมาตรงนี้นะฮะ คือเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสถาบันเสื้อช็อป
เพื่อจะเดินเข้าวิทยาลัยเทคนิคดุสิตค่ะต้องผ่านซอยนี้นะฮะ
แล้วก็จะเจอกับอ่าผู้ใหญ่ในซอยก็ยกมือไหว้ อ่า เจอประธานชุมชนอ่า อืม
แสดงให้เห็นว่าเป็นเป็นเด็กที่อ่าเด็กดีมีมารยาทอืมอ่า

ก้มลงไป จัดขากางเกง

เพื่อนก็ ทีแรกไปใส่เสื้อแบบมีฮูตเนี่ยสวมแมสนี่ก็ไปใส่เสื้อ
นักเรียน อ่าเสื้อเชิ้ตสีขาวเห็นไหมฮะ เสื้อเชิดใช่ไหมคะ แล้วก็เดินกันไป
ไปกันสองคนทีแรกขี่มอเตอร์ไซค์เข้าซอยมาด้วยกันนะฮะ
นี่นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็นั่นแหละ ก็ไปเจอไอ้พวกนั้น
ที่มันขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันสามคน บุกประชิดตัวแล้วก็ยิงใส่เลย
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะนี่น้องเดินมานี่เห็นไหมฮะ
นี่จะข้ามถนนอยู่เนี่ย เดินมาเรียบถนนตรงเนี้ยนะฮะ
แล้วขึ้นไปบนทางเท้าอีกทีนึง
แล้วมันมาแบบไม่ทันตั้งตัว เนี่ยจังหวะเนี้ยก็เดินปกติ
มันดูปกติมากจริงจริงนะคะ จะพ้นกล้องแล้วเนี่ยเห็นไหม
ปรากฏสวนกลับมาน่ะเนี่ยสวนเข้ามาแล้วปาดเลยเห็นไหมคะ
ชิดตัว แล้วมีเสียงปั้งเลย ใช่ นั่น แล้วเขาล้มเลย
นี่เพื่อนเขาก็เนี่ยพยายามไปดึงไม่ให้เขาไปหาเพื่อน
เพราะเพื่อนเขาถูกยิงฟุบไปแล้ว นี่จะเอาจริงถ้าเกิดว่าปืนมันยังอยู่ในมือนะ ใช่
แล้วมันหรือมีปืนอีกแล้วมันซัดน้องเสื้อขาวนี่น้องก็ ก็มีสิทธิ์ตายเหมือนกันค่ะ
แต่น้องเขาก็พยายามไปกันเต็มที่นะเพราะเขาเห็นว่าผู้เนี่ยถูกยิงล้มไปแล้ว
ไอ้พวกนี้มันก็คาดว่าปืนปากกามันน่าจะหล่น อืม
ไม่งั้นเผลอเนี่ยโดนอีกนะน้องโดนอีกนะ น่าจะหล่นเพราะตำรวจเก็บได้
ใช่ แล้วมันก็เลยพากันหนีไปน้องก็ตะโกนบอกช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ใช่เพราะว่าเห็นมีคนลงจากรถพอดีเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิงสองท่านนี้
โอ้โห ชาวบ้านในซอยแถวนี้บอกว่านี่คือเหตุอุกอาจที่สุดในรอบสิบปีนะฮะเท่าที่เคยเจอนะครับ
ปกติตีกันเนี่ยมีนะ แต่ไม่คิดว่าจะจะเกิดเหตุขนาดนี้เลย
ส่วนเรื่องที่ว่าเด็กเนี่ยมาจากบ้านแล้วต้องมาที่ห้องเช่าในซอยแถวนี้เพื่อเปลี่ยนชุดกันก่อน
เป็นชุดนักเรียนเพื่อจะเข้าสถาบันไปเรียนเนี่ยชาวบ้านบอกอันนี้เรื่องปกติ
ค่ะเหมือนกับเขากลัวที่จะมาจากบ้านแล้วนั่งรถมงรถเมย์มาตามทาง
แล้วจะไปเจอคู่อริต่างสถาบันแล้วก็เล่นงานเขา เขาก็เลยใส่ชุดอื่นๆมา อืม
ชุดปรายเวทมานะครับ นี่เห็นไหมนี่น้องผู้ซ้อนท้ายกับเพื่อนเห็นไหมฮะ
ป้าจันนะฮะป้าจันเป็นประธานชุมชนพัฒนาระนองกลางนะครับ
วันนี้พาคุณเนติชาวไปดูห้องเช่าสองห้องป้าจันบอกเป็นห้องของญาติ
ซึ่งเปิดเอาไว้ให้กับเด็กวิทยาลัยเทคนิคดุสิตมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนไปเรียน
เด็กไม่ได้เช่ากันเองนะ มีผู้ใหญ่เนี่ยเขาเช่าให้
เป็นห้องโล่งไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยมีแต่พวกเสื้อผ้ารองเท้ารองเท้า
แล้วก็กระเป๋าแล้วก็หนังสือของเด็กนี่แบบนี้นะฮะ
ป้าจัน ให้ข้อมูลเรื่องการเปลี่ยนชุดของเด็กๆว่า มันเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ
เด็กเทคนิคดูสิตเนี่ยถูกทำร้ายบ่อยตามป้ายรถเมย์
ป้าก็เลยอนุญาตให้เด็กเนี่ยมาเปลี่ยนชุดที่ห้องเช่าตรงนี้
ญาติญาติเนี่ยเขาเห็นใจเขาก็เช่าทิ้งเอาไว้ให้สงสารนะ
แต่มีกฎคือห้ามเก็บอาวุธห้ามมียาเสพติดห้ามมามั่วสุม
ห้ามพาเด็กรุ่นน้องมาซ่อมห้ามมาดื่มเหล้าห้ามมาสูบบุหรี่
ให้มาเปลี่ยนชุดไปเรียนเท่านั้น เรียนเสร็จก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้ากางเกงรองเท้า ค่ะ
แล้วก็ออกไปขึ้นรถเมย์กลับบ้าน นี่นะฮะ
คือเด็กเนี่ยพอเลิกเรียนเนี่ยเขามาเปลี่ยนชุดเสร็จ
เขาจะรอรถเมย์โดยดูรถผ่านแอปพลิเคชันนะน้องมิ้น
ถ้ารถใกล้มาก็รวมกลุ่มกันแล้วก็ออกไปขึ้นรถเมย์ใช่ไหมคะ
ตอนเกิดเหตุน้องผู้เนี่ยมาเปลี่ยนเสื้อผ้าตามปกติเหมือนทุกเช้านี่แหละ
ยังยกมือสวัสดีป้าจันอยู่เลยบอกสวัสดีครับป้าจัน
แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดช็อปเสื้อช็อปแล้วก็เดินไปโรงเรียน
เปลี่ยนชุดตอนเดินออกไปก็สวนกับสามีป้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ก็ยกมือไหว้เนี่ยยกมือไหว้เนี่ยคือยกมือไหว้สามีป้าจัน
สำหรับนิสัยของน้องผู้นะฮะป้าจันบอกว่าเท่าที่สัมผัสก็คือเป็นเด็กนิสัยดี
อ่อนน้อมถ่อมตนเจอใครยกมือไหว้ตลอดเรียนดีด้วย
สอบแข่งขันที่ไหนได้ที่หนึ่งที่สองตลอด ก็คุณพ่อบอกเกรดเฉลี่ย สามจุดแปด อะ

เวลาชุมชนจัดกิจกรรมอะไรน้องผู้กับเพื่อนมาช่วยงานชุมชนเป็นประจำ
จันก็เลยอยากบอกว่าอย่างนี้ฮะคือถ้าจะมองเด็กช่างเป็นเด็กไม่ดีเนี่ย
อย่ามองแบบนั้นเหมารวม เพราะอย่างน้องผู้เนี่ยเขาเขาตั้งใจเรียน

เด็กกลุ่มน้องผู้ก็ตั้งใจเรียนเนี่ยเห็นไหมมากวาดมาอะไรช่วยเหลือชุมชนตลอดเวลามีงาน
มันไม่ใช่ว่าเด็กเด็กช่างจะแบบไม่ดีทุกคนแต่ไอ้เด็กที่มาทำร้ายเขาเนี่ยแหละ

ในทางคดีนะคะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เรียกประชุมทีมสืบสวนที่สนดุสิตเลยนะคะ
นี่เรื่องเก่ายังไม่หายนะพี่อุ๋ยนี่เรื่องใหม่มาให้ต้องเรียกประชุมด่วนกันอีกแล้วอะค่ะ ครับ
เบื้องต้นมีการตั้งประเด็นแนวทางสืบสวนเอาไว้สามข้อ
ข้อที่หนึ่งคือความขัดแย้งส่วนตัวของผู้ตายหรือของน้องผู้เอง
ข้อที่สองคือความขัดแย้งของเพื่อนน้องผู้ก็คือเพื่อนผู้ตาย
หรือข้อที่สามคือความขัดแย้งต่างสถาบัน
แต่ตำรวจบอกว่าเชื่อเลยว่าต้องมีการวางแผนก่อเหตุแน่นอน
แต่ไม่ได้เป็นแผนที่ซับซ้อนค่ะ
รูปภัณฑ์สันธารคนร้ายเนี่ยตำรวจขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
สีขาวแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะ
คนขี่สวมหมวกกันน็อกครึ่งใบสีเทาเงินคาดขาว
กางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินสวมรองเท้าผ้าใบ
ส่วนคนซ้อนค่ะสวมหมวกกันน็อกครึ่งใบเหมือนกันสีน้ำเงินคาดขาว
กางเกงยีนสีดำสวมรองเท้าผ้าใบ
สีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเช่นเดียวกันนะคะ
คนขี่สวมหมวกกันน็อกเต็มใบสีดำกางเกงขายาวสีน้ำตาล
กระจกมองข้างขวาหายเพราะว่าตกในที่เกิดเหตุ
น่าจะเป็นจังหวะที่เหมือนกับว่าจอดรถยังไม่ดีแล้วปล่อยรถลงไป
แล้วลงไปตะลุมบอลแล้วรถมันล้มลงไปทางด้านขวาค่ะ
เนี่ยกระจกมันตกอยู่ตรงนี้นะคะสวมรองเท้าผ้าใบเหมือนกัน
อันนี้คือข่าวไม่ใช่ข่าวครูเจี๊ยบใช่ไหมน้องมิ้น
ไม่ใช่พี่อุ๋ยแต่เหมือนไหมคะ
ตอนนั้นตำรวจก็ฝากประกาศตามหาด้วยแบบนี้นี่แหละ

ยังไม่ได้รู้ตัวแค่คนขี่แต่ยังไม่รู้คนซ้อน

ช่วงบ่ายนะคะที่สนดุสิตค่ะเพื่อนผู้ตายสามคน
เขาก็มาที่สอนอมาให้ข้อมูลกับตำรวจ

คือตอนมาถึงเนี่ยเจอเจอพ่อกับแม่น้องผู้

เขาก้มหัวให้แม่จนแม่นี่ร้องไห้เลยนะคะ

เสื้อขาวคนนั้นอะ น้องเสื้อขาวอะ โอ้คนนั้น

อยู่อยู่เพื่อที่จะช่วยเพื่อนพอเห็นเพื่อนโดนยิง

อยู่กลุ่มคนก่อเหตุมันขี่รถเข้ามาถาม

จนกระทั่งหนึ่งในสามของผู้ก่อเหตุ
ชักปืนยิงใส่ผู้หนึ่งนัด
น้องบอกไม่รู้จริงว่าพวกมันเป็นสถาบันไหน
คุยกับคุณตาของน้องผู้นะคุณตาอายุแปดสิบสองปีแล้วพี่อุ๋ย

คุณตาน้องผู้บอกว่าปกติเนี่ยก็อยู่แฟลต์เดียวกันกับหลานนั่นแหละ
อยู่คนละห้องแต่เจอกันทุกวัน
ตาขอยืนยันอีกเสียงนึงจริงนะ

เป็นลูกคนเดียวที่พ่อกับแม่รักมาก
แต่เล็กจนโตผู้ไม่เคยมีเรื่องชกต่อยกับใครเลย

คิดเลยว่าจะต้องมาสูญเสียหลานรักไปแบบนี้
เมื่อเช้าเนี่ยเผอิญ
ตารีบตื่นแต่เช้าไปทำบุญที่วัด
ก็เลยไม่ได้เจอหลานค่ะ
ทางด้านพันตำรวจเอกไตรเทพแพทย์รัฐ
ผู้กำกับสนดุสิตนะคะก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
ทั้งวัตถุพยานอาวุธสิ่งของที่พบในที่เกิดเหตุ

ส่วนปืนปากกาที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ยังระบุไม่ได้ค่ะว่าเป็นปืนของฝ่ายไหนนะคะ
รอสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อน
แต่จากการสอบปากคำบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ค่อนข้างให้ข้อมูลมีประโยชน์มาก

ตกลงแล้วจะเป็นเรื่องต่างสถาบันไหม
หรืออย่างไรก็ไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้ง
มั่นใจว่าจะออกหมายจับได้ในที่สุดค่ะ
มีปมเหตุเรื่องสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องยังครับยังยังเรายัง
เราไม่ได้รับการชี้ชัดถึงขนาดนั้นในประเด็นนี้
แต่เราก็ยังให้น้ำหนักทุกทางที่เป็นไปได้นะครับ

นะครับ ครับผมครับผมครับ

ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยตามคำให้การทราบว่าน่าจะบาดเจ็บเหมือนกัน
เพราะว่าเหมือนน้องเขาบอกว่าก็เลยมีการต่อสู้กันใช่ไหมคะ

แต่ยังไม่รู้ว่าบาดเจ็บในลักษณะแบบไหนหรือว่ารุนแรงแค่ไหน

แล้วมีใครเข้ามารักษาตัวด้วยอาการบาดเจ็บ
ลักษณะใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้าง
ตอนนี้ยังไม่ปรากฏข้อมูลนะคะยังไม่เจอค่ะ
แต่สิ่งที่มันเห็นเห็นชัดก็คือเรื่องปืนนี่แหละ

แล้วก็ยังจัดการเรื่องอาวุธปืนไม่ได้สักที

ทางผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะฮะ
ก็คือผอจักรินดำรักนะครับ

บอกว่าเทคนิคดุสิตเนี่ยไม่มีเหตุทะเลาะวิวาสแบบนี้มาเกือบหนึ่งปี

นี่คือครั้งแรกที่เป็นเหตุการณ์แบบนี้

ที่ผ่านมายืนยันว่าเทคนิคดุสิตมีมาตรการป้องกันเหตุมาตลอด
แต่ทีนี้พอเหตุการณ์เนี่ยมันสงบมานาน
มาตรการมันก็อาจจะลดความเข้มงวดลง
รายละเอียดอื่นต้องรอให้ตำรวจสอบปากคำนักเรียน

ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มไหนเป็นใคร
เนื่องจากแต่งชุดปรายเวทแล้วก็สวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
แต่เด็กที่เสียชีวิตคือน้องผู้
ยืนยันว่าไม่พบว่ามีประวัติมีคู่อริ
หรือว่ามีปัญหาทะเลาวิวาสกับใคร
วันนี้ทางวิทยาลัยเทคนิคดุสิตก็เลย
ให้เด็กเนี่ยกลับบ้านตั้งแต่เที่ยงนะฮะ
แล้วสั่งงดการเรียนการสอนที่วิทยาลัยเป็นการชั่วคราว
โดยให้เป็นการสอนทางออนไลน์แทนสองสัปดาห์
จากนี้จะต้องหารือกับตำรวจแล้วก็ชุมชน
ในการร่วมกันป้องกันเหตุ ไม่มีฮะตั้งแต่ผมมาเป็นผู้ในการที่นี่กว่าปีหนึ่งเราไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทครับไม่นะครับผมผมคิดว่าไม่น่าเป็นคู่อริ
ที่ทำร้ายเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อะไรครับ ทีนี้ถ้ามันจะเกิดจากอะไรเนี่ยคนก็เลยตั้งประเด็นข้อสังเกตว่า

แหวนเหรอคะคือยังไงมันเป็นแหวนทองมันเป็นของมีค่าเหรอคะหรือยังไง
นี่มันเป็นแหวนรุ่นฮะ อ่า อ๋อแหวนรุ่น
อันนี้ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะไอ้กลุ่มคนก่อเหตุมันจะเป็นสถาบันไหนยังไงมัน
มันจะเป็นพวกแบบเอาแหวนรุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เหมือนที่บางทีเอาล่าล่าหัวเข็มขัด
ล่าเลสข้อมือล่าเข็มล่ากระดุม
นี่แหวนรุ่นนะฮะ อ่านี่นะฮะ

ว่าโอ้โหไม่ไหวอย่างเงี้ใช่ไหม ค่ะอย่างที่บอกว่าเรื่องเก่านี้
ยังทำไม่ทันที่จะได้ออกหมายจับเลยที่มีการไป ยิงนักเรียนต่างสถาบัน
สุดท้ายกระสุนเนี่ยลั่นไปโดนครูเจี๊ยบจนเสียชีวิตใช่ไหมคะ